มาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อยนะคะสำหรับความรักความผูกพันของเหล่าเพื่อน
ศิลปินที่มีต่อพี่ออสคีรีบูลนั่นเองค่ะบอกเลยว่าท่วมท้นจริงนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะกลุ่มรวมดาวและกลุ่มสิบแปดกรัฐคุณผู้ชม
เป็นกลุ่มศิลปินที่โด่งดังในยุค แปดสิบ นี้นะคะเดินทางมาพร้อม
ร้อม

วันเสียชีวิตเลย
ฝันฝันถึง ฝันถึงฝันฝันยังไง

ตอนนี้ทำอะไรไม่เป็นเลยมันมันเป็นอาการช็อก

ถูกต้องค่ะความผูกพันความคิดถึงนะฮะ
เล่าให้ฟังว่าตัวเองเจอกับพี่ออสตั้งแต่ก่อนเข้าวงการ
แล้วก็มีความสนิทสนมกันมาตลอดค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็พอจะทราบข่าวอาการป่วยของพี่ออสอยู่บ้าง

ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ยินข่าวร้ายของเพื่อนนะคะ
แล้วก็ตั้งใจว่าจะรวมตัวเพื่อนศิลปิน
ร้องเพลงในงานวันชาปนกิจ
เพื่อเป็นการไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย

ไม่ฝันเลยอยากฝันมากแต่ว่าไม่ได้ฝันเลย

แต่ต้องบอกตามตรงว่าสามคืนสี่คืนมานี้นอนไม่ค่อยหลับ

แล้วนอนดึกก็จะหลับแต่ตอนนี้นอนดึกก็ไม่หลับ
คุยกันว่าจะมีการร้องเพลงแบบพี่น้องเพื่อนนะครับ
ร้องเพลงของออสในวันวันชาปนกิจครับ

พี่ออสคิริบูลคือเป็นบุคคลเป็นศิลปิน
ที่เพื่อนแล้วก็แฟนคลับเนี่ยรักมากจริงนะคุณผู้ชมนะ
แล้วก็หลากหลายบทเพลงที่โด่งดังจนถึงปัจจุบันด้วยค่ะ

รวมไปถึงเราทุกคนด้วยนะคะ